สำหรับความคืบหน้ากรณีที่น้องตวงข้าวนะคะหรือว่าเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
ที่ไปปั่นจักรยานเล่นอยู่ในบ้านเป็นปกติ
แล้วก็ปรากฏว่าถูกสุนัขของเพื่อนบ้านสามตัวรุมขย่ำจนเสียชีวิตนะคะ
ก็เมื่อวานเนี่ยเป็นบรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองแล้ว
คนก็มาร่วมงานกันเยอะรวมถึงเจ้าของสุนัขก็มาด้วยนะคะ
บรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่๒
ที่ ตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิเนี่ย
ก็มีทั้งญาติแล้วก็เพื่อนบ้านของน้องตวงข้าว
มาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมศพกว่าหนึ่งร้อยคน

แล้วก็นายนบพลกุณธนวัฒน์เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์
มาร่วมฟังสวดด้วยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าล่ะค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะคะนายชายศเจ้าของสุนัขเนี่ย
ได้พาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็คือคุณวัชรีดวงใสนะ
ไปดูเจ้าสุนัขตัวก่อเหตุ ครับ

พอเข้าไปก็เห็นเลยว่ามีสุนัขแม่ลูกอ่อน
ตัวหนึ่งแต่ถูกล่ามโซ่เอาไว้นะ
สุนัขแม่ลูกอ่อนเนี่ยตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็เห่าใส่เลยล่ะ
ตัวนี้นอนอยู่กับลูกตัวเลขอีกหนึ่งตัว
ตัวนี้อยู่หน้าบ้านส่วนพอพาเดินไปหลังบ้านนะคะ
ก็จะเป็นสุนัขเนี่ยเพิ่งออกลูกเลยตัวนิดเดียว
นี่ส่วนหลังบ้านเนี่ยตัวผู้ล่ามโซ่ไว้เหมือนกัน

แต่เจ้าของบอกว่าไม่รู้ว่าหลุดจากโซ่ได้อย่างไร

แล้วก็มีตัวหลังบ้านที่ดุที่เป็นตัวผู้

มันไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไร
ทีนี้ช่วงเกิดเหตุเขาเล่าให้ฟังว่า
คือมีการออกไปซื้อของ
แล้วตัวพี่สาวก็ไปรับลูกที่โรงเรียน

แต่ประเด็นก็คือว่าไม่ได้ปิดรั้วบ้าน
โซ่หลุดมันก็เลยออกมานอกบ้านได้

แล้วก็ยินดีที่จะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ

ก็ได้แต่พูดว่าขอโทษ

พอมาเสร็จก็สักพักก็มากันหลายส่วน
ใกล้ชิดกันได้ไปขอเข้ามาศพน้อง

จะดูแลดูแลให้ดีที่สุดครับจะดูแลให้ดีที่สุด
เพราะดูเหมือนแม่น้องก็เข้าใจ ครับ ก็คือ ครอบครัวเราสองครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่รักกันมากครับ
รักกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอยู่กันมายี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ไม่เคย ไม่เคยทะเลาะกันด้วยซ้ำ
ไม่เคยมีอะไรเลยก็ไปมาหาสู่กันตลอดอย่างเงี้ยพอมันมันเกิดเรื่องนี้ก็ขึ้นมัน
คือก็ เสียใจมากครับผมพูดตรงผม มัน อธิบายไม่ถูก
นางสาวสาวรีจุนเข้านะคะแม่ของน้องตวงข้าวก็บอกว่าส่วนตัวไม่ติดใจเอาความอะไรนะ
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าของสุนัขแล้วจะไม่ว่าจะเป็นนายชัยยศหรือว่านายปียนัทก็ตามนะคะ
ต่างคนต่างก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เธอเข้าใจว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก

ในตัวแม่แม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอก

ทีนี้ในเรื่องของคดีนี้นะคะตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะมีการเชิญตัวเจ้าของสุนัขแล้วก็แม่เด็กไปให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องดูอีกครั้งด้วยว่าแม่เด็กจะสะดวกหรือเปล่า